คุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่นักศึกษาคนไทยสองคน
ที่ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็หายตัวไปนะคะ
ทางครอบครัวได้รับการประสานให้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา
เพื่อติดตามความคืบหน้าติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
จากกรณีที่นางสาวธิวาดีแสงสุริยฤทธิ์หรือมิน
และนายพักขพลชัยรัตนทรงพลหรือก๊อฟ
นักศึกษาไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
หายตัวไปโดยญาติไม่สามารถติดต่อได้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยทั้งคู่ได้เข้าพักภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง
พร้อมแจ้งว่าจะพักสองคืนจนกระทั่งเลยเวลากำหนด
ทางโรงแรมจึงเข้าสำรวจห้องพักพบว่า
สัมภาระของทั้งคู่ยังคงอยู่ดี
จึงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเมืองนิดลี่
ว่าทั้งคู่ไม่ได้กลับมาที่โรงแรมและเป็นบุคคลศูนย์หาย
ต่อมาตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนียยืนยันว่า
พบรถที่มีลักษณะคล้ายกับรถเช่าของสองนักศึกษาที่หายตัวไป
ประสบอุบัติเหตุตกเหวลึกกว่า ห้าร้อย ฟุต หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
แต่ยังไม่สามารถเข้าถึงซากรถได้เพราะเป็นหน้าผาสูงชัน
และรถจมน้ำไปกว่าครึ่งคันประกอบกับระดับน้ำสูงและไหลแรงมาก
รวมถึงการกู้ซากจะต้องใช้เวลานานเกือบเดือน
เมื่อครอบครัวได้รับข่าวจากตำรวจสหรัฐและเพื่อนของน้องมิน
ว่าทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุจึงเดินทางเข้าพบอธิบดีกรมการกงสุล
และผู้อำนวยการกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ
เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการติดตามและขอความช่วยเหลือในการยื่นทำเรื่องขอวีซ่า
ด้วยความหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตและกู้ซากรถขึ้นมาพิสูจน์สาเหตุได้โดยเร็วที่สุด
ภายหลังจากการประสานงานกับสถานกงศูนย์นายธานีแสงรัฐกงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแองเจลิส
และเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ ได้เดินทางไปร่วมประชุมหารือกับตำรวจทางหลวงเมืองเฟสโน
และหน่วยงานกู้ภัยของสหรัฐอเมริกาเพื่อติดตามความคืบหน้า
ด้วยการลงตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุร่วมกัน
จากการลงพื้นที่เกิดเหตุพบว่า
มีร่องรอยรถยนต์ชนราวกั้นไหลถนน
ตกจากหน้าผาลงไปเกยแผ่นหินกลางแม่น้ำด้านล่าง

ระดับน้ำในแม่น้ำขึ้นสูงมาก
เนื่องจากหิมะบนภูเขาที่ละลายในช่วงฤดูร้อน
ส่งผลทำให้กระแสน้ำยิ่งมีความเชี่ยวกราก

และเครื่องบินขึ้นไปสำรวจพื้นที่
และพร้อมที่จะทำการกู้ภัย
แต่โดยสภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชัน
และระดับน้ำในแม่น้ำขึ้นสูงจึงไม่สามารถดำเนินการในช่วงนั้นได้
แต่ได้มีการวัดระดับน้ำและตรวจสอบพื้นที่โดยรอบทุกวัน
รวมถึงมีการประชุมเตรียมแผนการเก็บกู้รถขึ้นจากแม่น้ำ
โดยใช้ทีมงานผู้เชี่ยวชาญทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ
ซึ่งคาดว่าจะกู้ซากรถขึ้นมาได้ในเร็วๆนี้
คือรถมันติดอยู่ตรงก้อนหินที่อยู่กลางน้ำ
แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าสามารถเปิดประตูรถออกมาได้
มันก็น่าจะแบบกระโดดข้ามแบบข้ามฝั่งได้
คือแม่น้ำอะมันไหลเชี่ยวก็จริงแต่มันดูแบบแคบเล็ก
มันทำใจแบบดีขึ้นหน่อยหนึ่งอะค่ะ
เริ่มรู้สึกว่าเหมือนแบบมันมีความหวังขึ้นอีกนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ใช่เหมือนตอนแรกเราไม่เห็นภาพใช่ไหมคะเราก็ยังไงค่ะ
ล่าสุดสถานกงศูนย์ใหญ่ไทยได้ประสานให้ครอบครัวสองนักศึกษา
เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเป็นกรณีเร่งด่วนแล้ว

โดยในวันพรุ่งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำนครลอสแองเจลิส
จะเดินทางไปพร้อมกับครอบครัวของสองนักศึกษา
เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกัน
ก่อนตัดสินใจจะดำเนินการในขั้นต่อไป
และจะเกาะติดสถานการณ์มารายงานอย่างต่อเนื่อง
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน